คุณผู้ชมคะมาดูความเคลื่อนไหวของคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยสักนิดหนึ่งดีไหมคะ
แหมมาเจอคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตแฉเข้าไป
ประเด็นเรื่องของการเลี่ยงภาษีการซื้อที่ดินเนี่ยนะคะ
ล่าสุดคุณเศรษฐาบอกว่าถูกแฮ็กทวิตเตอร์

เคลื่อนไหวว่าถูกแฮ็กค่ะนี่ค่ะบอกว่าทวิตเตอร์เนี่ยถูกแฮ็ก
และสวมรอยแก้ไขข้อความเดิมเพื่อปลุกปั่นและสร้างความเข้าใจผิด

คือคุณเศรษฐาบอกว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีอะค่ะแฮ็กทวิตเตอร์ account ผม
และทำการแก้ไขข้อความเดิมเพื่อปลุกปั่นและสร้างความเข้าใจผิดจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ
ก็คือสามารถแก้ไขได้ ห้า ครั้งใน หนึ่ง ชั่วโมง และจะต้องแก้ไขทวิตข้อความจากอุปกรณ์เดียวกันกับที่ใช้โพสต์ข้อความต้นฉบับเท่านั้น
ก็เลยไม่รู้อุ้ยไปเจอใครแฮ็กเข้าไป
นั่นสิครับแล้วไปแฮ็กมีการไปโพสต์ข้อความหรืออะไรใดๆบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ก็บอกว่างงเหลือเกินกับการวิพากษ์วิจารณ์ที่คุณชูวิทย์เนี่ยออกมาแฉ กรณีที่ว่า
เป็นการหลบเลี่ยงภาษีการซื้อขายที่ดินหรือเปล่า ในขณะที่สสของพรรคเอง
ณีที่ถูก โจมตี แบบนี้เนี่ ยอาจจะทำให้เสียงโหวต สอง ก็คือในเรื่องของ การกระ ทำความ
ที่จะให้ไปสู่เก้าอี้นายกนั้นไม่ไปถึงฝั่งฝันไหม
อาจจะเหมือนที่คุณชูวิทย์บอกไหมว่าแม่จะตกสวรรค์
นั่นสิครับ แล้วสุดท้ายความหวังประชาชนสองก็ คือในกรณีที่มีก
หลุดไปอยู่กับกลุ่มอื่นฝ่ายอื่นหรือเปล่า
ไปดูกันที่มุมมองคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก่อนนะครับ
สสเชียงใหม่พักเพื่อไทยบอกว่าการเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์
กมลวิสิทธิ์เนี่ยจริงๆแล้วถ้ามองในมิติการตรวจสอบ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี ในฐานะพรรคการเมืองก็รับฟัง
ที่ถูกพาดพิงชื่อถึงทางพรรคได้พูดคุยกับคุณเศรษฐาแล้ว
ก็ชัดเจนไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย
หากมองว่าเป็นการกระทำความผิด
ผู้บริหารไปเกี่ยวข้องแค่ไหนซื้อที่ดินลักษณะหลบเลี่ยงภาษีหรือเปล่า
ทางพักเพื่อไทยตรวจสอบ แล้ว ไม่ได้ มีทั้งสองกรณี แล้วคุณ ทักษิณอายุ สิบสอง เดี๋ยวก่อน
ผู้บริหารไม่ได้เกี่ยวข้อง แล้วก็ไม่ได้เป็นการหลบเลี่ยงภาษี
ทำให้เชื่อมั่นว่าคุณเศรษฐาไม่มีคุณสมบัติต้องห้าม
ที่จะถูกเสนอชื่อเป็นนายก
แต่ก็ยอมรับว่าเป็นห่วงเหมือนกันครับ
การออกมาแฉข้อมูลต่อเนื่องในช่วงที่พักเพื่อไทย
กำลังเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล
รวมไปถึงหากว่าคุณเศรษฐาไม่ได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภา

คราวนี้แหละความหวังความฝันประชาชน
อาจจะหลุดลอยไปอยู่กับอีกฝากหรือกลุ่มอื่นได้ครับ
ก็ต้องดู มุมมองทางการเมืองนะครับ
อเจนด้าทางการเมืองของคุณชูวิทย์ด้วย
ว่ากระบวนการนี้เนี่ย เป้าสุดท้ายคืออะไร นะครับ
เราก็เป็นห่วงในกรณีนี้พอสมควร นะครับ
เพราะพรรคเพื่อไทยเองตั้งแต่ได้รับมอบหมายมาจากพรรคก้าวไกล
ให้ดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
เราก็เดินหน้าที่จะหาเสียงสนับสนุน
เพื่อให้เดินหน้าสู่การเป็นรัฐบาลให้ได้
หากคุณเศรษฐาทวีสิน ไม่สามารถเป็นแคนดิเดต
ที่ได้รับการความเห็นชอบจากรัฐสภาได้เนี่ย
ไปเราก็ไม่รู้มันจะไปทางไหนแล้วนะครับ

ความลำบากของเพื่อไทยที่เราเดินมาถึงจุดนี้เนี่ยนะครับ

มันจะไม่ได้อยู่ในฝากฝั่งที่พี่น้องประชาชนคาดหวังแล้ว
อีกหนึ่งคนครับ รองโฆษกพรรคเพื่อ ไทย ก็ต้องดู

ทำไมคนที่เข้าใจการซื้อขายที่ดินเป็นอย่างดี
หยิบเอาราคาประเมินมาวิจารณ์ราคาซื้อขายจริง
เพราะคนทำงานแวดวงอสังหาริมทรัพย
เขาเข้าใจดีว่าราคาซื้อขายจริง
สัมพันธ์กับราคาประเมินเสมอไป
การที่เอกชนรายหนึ่งตัดสินใจซื้อที่ดินแปลงไหนก็ตาม

ไม่ใช่เพราะปั่นราคาขึ้นมาเอง
แต่เพราะความต้องการของตลาดที่ปั่นให้ราคามันสูงขึ้นไป

แล้วก็บอกด้วยครับว่าที่ดินในย่านวิทยุ

คือหรูหรามากๆพิเศษสุดๆ
คือสุดๆแพงสุดๆคือราคาประเมิน

ครับผม ราคาจริงมันก็จะแพงทะลุเพดานไปเลยนะฮะ ค่ะ
ทำให้ที่ดินในโซนนั้นมีราคาซื้อขายทะลุเพดานราคาเดิม
แปลงที่เป็นประเด็นอยู่ก็เช่นเดียวกัน
ภายใต้ปัจจัยหลายอย่างครับก็ยกตัวอย่างมาเช่น

หรือแปลงท้ายในโซนที่ยังไม่ถูกพัฒนา
ต่างจากอีกหลายแปลงที่เป็นสิทธิ์การเช่า
เป็นแปลงขนาดหนึ่งไร่ติดถนนกว้าง
มีขนาดพอเหมาะพัฒนาอาคารสูงได้
ศักยภาพที่ดินแบบนี้ราคาต่อตารางวา
โดดสูงกว่าที่ดินแปลงใหญ่หลายๆไร่
ที่จะถัวเฉลี่ยราคาต่อตารางวาลงมานะครับ
แล้วก็เป็นแปลงที่สามารถได้รับวิว
เห็นวิวสวนลุมพินีคนทำงานอสังหาที่เขาจะชอบเนี่ย
วิวมันจะสวยมีสวนไม้เขียวอะไรต่างเนี่ยนะฮะ
และต้องใช้บริษัทที่มีศักยภาพน่าเชื่อถือเข้ามาพัฒนา

จะต้องขายอย่างต่ำเนี่ยประมาณหกแสนบาทต่อตารางเมตร
ก็ไม่แปลกที่แสนสิรินั้นกล้าจะซื้อ
เพราะโครงการที่เคยพัฒนาไปก่อนนี้
มีราคาขายแตะตารางเมตรละหนึ่งล้านมาแล้วนะครับ

เพียงอยากให้ทุกคนระมัดระวังการรับข้อมูล
อย่าตกเป็นเครื่องมือในการปั่นให้เข้าใจผิด
นี่คือมุมมองของรองโฆษกภักดิ์เพื่อไทย
คุณชนินรุ่งธนเกียรตินะครับ